เหมือนกับเรื่องของการแข่งขันค่ะก็มีมานมนานเหมือนกันนะคะ
ถ้าพูดถึงการแข่งขันที่สนุกสนานเล้าใจแหมเห็นกี่ครั้งก็คลึกคลื้นเนี่ย
ก็คงต้องพูดถึงการแข่งขันตำลีลา
แน่นอนสิคะคุณแต่ว่าตำเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ตำส้มตำเอยตำข้าวตำหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ที่นี่เขาจะตำอะไรมันขนาดไหนไปดูกัน

โอ้โห ทั้งผู้เข้าแข่งขันทั้งกองเชียร์

นี่ค่ะบรรยากาศนะของการแข่งขันตำข้าวโบราณลีลาค่ะ
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะในมหากรรมวิถีเมืองแก่ค่ะ
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่บริเวณ
ลานหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลเมืองแก่
จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
แม่นี่ที่เห็นเนี่ยแค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของบรรยากาศเท่านั้นนะคุณผู้ชม
งานนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีการส่งตัวแทนจากหมู่บ้านต่าง

ในตำบลในหมู่บ้านนั้นใครเก่งที่สุดสามคนมาแข่งขันกันนะคะ
เพื่อที่จะตำข้าวแบบโบราณก็คือจะมีครกไม้ใหญ่แบบนี้
แล้วก็ขุดหลุมกลวงตรงกลางให้เป็นช่องใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่ข้าวเปลือกลงไปแล้วก็ตำจนเปลือกข้าวเนี่ยมันร่อน
เสร็จแล้วก็เอามาใส่กระด้งฝัดแยกเม็ดข้าวสาร
แล้วก็ข้าวเปลือกออกเป็นเปลือกมันออกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคนที่จะมาแข่งเนี่ยต้องถือว่าเป็นมือฉมังในการตำ

มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือค่ะ
โอ้โอ้โอ้โอ้
นะสุดกันจริงค่ะ
งานนี้ใครตำได้เยอะที่สุด
แล้วที่สำคัญลีลาสวยงามที่สุดก็รับเงินรางวัลกันไปเลยนะคะ

ถูกต้องค่ะจะต้องให้กำลังใจนะ
จะต้องส่งแรงให้กับผู้เข้าแข่งขัน

คนที่เข้าร่วมแข่งขันแต่ละคนไม่ธรรมดา
อย่างที่บอกคัดมาแล้วว่าเป็นมือฉมังก็ต้องรุ่นคุณตาคุณยาย
คุณป้าคุณลุงนี่แหละนะสามัคคีกันสองแรงแข็งขัน
โอ้โหสุดยอดจริงส่วนกองเชียร์ก็ไม่ธรรมดา
แม้ว่าจะไม่ได้ตำแต่ก็ออกแรงในการส่งเสียงเชียร์
คอยให้กำลังใจนะเพราะว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านไง
ต้องสร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป
กองเชียร์ก็เชียร์ไปตำก็ตำไปฝัดก็ฝัดไปนี่ค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันสร้างความสนุกสนานแล้วก็สืบสาร
การตำข้าวแบบโบราณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ใครที่ไม่เคยเห็นแบบนี้ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
มันเป็นแบบนี้จริงคือทุกวันนี้มันง่ายถูกไหม
เอาข้าวไปโรงสีเออแล้วก็อะ
ใส่เครื่องออกมาเป็นร่อนเป็นเม็ดสวยงาม
แต่เมื่อก่อนต้องอย่างนี้
แล้วแม่บ้านแม่เรือนนะแบบที่เป็นแม่ศรีเรือนอะ
มันต้องตำข้าวตื่นมาตำข้าวแต่เช้า
ฝัดข้าวควักข้าวเก็บใส่หายใส่อะไรก็ว่าไป

กว่าจะได้มาเป็นเม็ดข้าวให้เราได้ทานเนี่ยโอ้โหเขาผ่านเรื่องราวเยอะ
การจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเหมือนได้ย้อนวิถีชีวิตโบราณให้ได้ดูกันนะคะ
ก็สนุกสนานแหละคือเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยโบราณ
ที่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่ามาเพิ่มสีสัน
บอกว่าแต่ละคนนี่โอ้โหเป็นนักตำข้าวมือหนึ่ง
เป็นนักตำข้าวมือหนึ่ง มือหนึ่งตำอีกมือหนึ่งรวบผ้าถุง
ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นหมายถึงมือหนึ่งคือระดับผู้เชี่ยวชาญ
แถวหน้าของหมู่บ้านของชุมชน ถูกต้อง